ผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ผมได้ร่วมพิจารณาร่วมอภิปรายนะครับแล้วก็ได้ พูดถึง
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนสมุหกลาโหมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
เพราะว่าในการจัดสรรงบประมาณนะครับโดยเฉพาะงบด้านบุคลากรของ กองทัพบก
สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับงบประมาณของกองทัพ
ดูแล้วเนี่ยเหมือนพลเอกประยุทธ์นั้นให้ความสำคัญกับการสะสมไพร่พล ทหารราบ
เอาไว้รบพุ่งกับข้าศึก นั่นคือในแง่มุมที่ ดูการบริหารจัดการงบประมาณ
ในภารกิจเพื่อป้องกันประเทศ
แต่ท่านประธานครับในทางกลับกันครับกับพี่น้องประชาชนคนในชาติ
ที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่วิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์
ที่ออกมาประท้วงไล่พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์กลับเล่นงานพวกเขา ด้วยอาวุธไซเบอร์เทคโนโลยีขั้นสูง
ครับท่านประธาน กับประชาชนที่เห็นต่างนะครับ
พลเอกประยุทธ์กับ ทุ่มงบประมาณ ทั้งคน เวลา ลงทุนจัดหาไซเบอร์
อาวุธไซเบอร์เทคโนโลยีระดับโลกครับเรียกว่าล้ำสมัยสุดๆครับ
ไม่ต่างอะไรเลยครับกับอาชญากรไซเบอร์

ไอตอนที่จะทำภารกิจป้องกันประเทศเนี่ย
ใช้ทหารเยอะๆส่วนอาวุธก็ซื้อเท่าที่จำเป็น
ดูแล้วเป็นกองทัพที่ไม่ทันสมัยเอาซะเลยครับ
แต่พอจะจัดการกับประชาชนที่เห็นต่าง
อันนี้ทันสมัยสุดๆครับท่านประธาน
จัดหนักจัดเต็มใช้อาวุธไซเบอร์ที่ร้ายกาจที่สุด
เท่าที่มีบนโลกใบนี้ ให้มันได้แบบนี้ครับท่านประธานครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทั้งในฐานะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพราะทุกหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ
หน่วยข่าวกรองต่างที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล

โดยผมนะครับจะชี้ให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนเห็นครับว่าไม่ใช่เฉพาะเพียง
ความล้มเหลวนะครับในการบริหารจัดการเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
แต่ผลเอกประยุทธ์นั้นจงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจ
ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลและกฎหมาย
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ขาดจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย
ไร้การเคารพซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชน
จงใจคุกคามและละเมิดสิทธิ
ส่วนบุคคลอย่างร้ายกาจที่สุดครับท่านประธาน
อย่างที่สังคมไทยไม่เคยพบเจอมาก่อน
และที่สำคัญที่สุดครับทั้งหมดนั้นใช้ทรัพยากรของแผ่นดิน
ใช้คนใช้งบประมาณ จากภาษีของประชาชน
เพื่อให้ตนเองจะได้อยู่ในอำนาจได้นานที่สุดครับท่านประธาน
ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นสำคัญนะครับว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานั้นใช้อาวุธสงคราม ไซเบอร์
เล่นงานประชาชนอย่างไรเราลองมาไล่เรียงกันดูครับว่า
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์คุกคาม ประชาชนละเมิดสิทธิ
ส่วนบุคคลอย่างไร
ย้อนกลับไปครับเมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ครั้งแรกของสภาแห่งนี้เพื่อนสสของผม
วิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับสสพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น
ได้ออกมาเปิดโปรงครับกองทัพไซเบอร์ของรัฐบาล
กระบวนการ ไอ โอ ของกองทัพที่มีภารกิจในการสอดแนมโซเชียลมีเดีย
ของพี่น้องประชาชนที่เห็นต่างกับรัฐบาล
คอยเข้าไปคอมเมนต์ด่าทอ ยุโยงปลุกปั่น
ครั้งนั้นนะครับวิโรจน์เปิดเอกสารและก็รายชื่อครับท่านประธานครับ
บุคคลที่ถูกมองว่าเป็นภัยด้านความมั่นคงของรัฐ

นักวิชาการนะครับอย่างอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ
อาจารย์โกวิทวงศ์สุรวัตร อาจารย์สารินีอาชวะนันทกุล
นักการเมืองครับฝ่ายตรงข้ามก็ธนาธรปิยบุตรปณิกา
รังสิมันโรมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
มีแม้กระทั่งเท่าพิภพลิ้มจิตรกรครับ
ถามว่าคนเหล่านี้ตกลงแล้วเป็นภัย
ต่อความมั่นคงของประเทศหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประยุทธ์ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพันนิกาวานิช โตโต้ปิยรัฐจงเทพ
ศรีไพรนนทรีนักเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิแรงงาน

นอกจากนั้นนะครับยังมีกรณีนี้ครับท่านประธานครับ
เป็นหนังสือนะครับที่ลงนามโดย
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เลขาสภาความมั่นคงของชาติ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
หกสิบสาม เขาว่าอย่างนี้ครับ
เรียนผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล
ตามที่รองนายกรัฐมนตรีในวงเล็บ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณ

หัวหน้าหน่วยงาน ด้านข่าวกรองและความมั่นคงแห่งชาติ
เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก
ซึ่งสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ได้นำผลการประชุมกราบเรียนนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว
สำนักงานขอแจ้งมติของที่ประชุมดังนี้

จากวรรคหนึ่งนี่เราชัดเจนนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์
รับทราบเรื่องนี้นะฮะเพราะเขาบอกว่าแจ้งแล้ว

หน่วยข่าวติดตามความเคลื่อนไหวของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เตรียมการจัดการชุมนุมใหญ่ในห่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หก

แต่ประเด็นนี้อยู่ที่ข้อสองครับท่านประธาน
กองบัญชาการตำรวจสันติบาลติดตามและสืบสวนประวัติ
ของอดีตนักการทูตที่เกษียณอายุราชการ
และแสวงหาประโยชน์จากการรับราชการในการเผยแพร่ข้อมูล
เชิงลบโจมตีรัฐบาล
เพื่อประกอบการปฏิบัติการข่าวสารตอบโต้ต่อไป

อันนี้หลักฐานชัดเจนนะครับว่า
พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทธิ์
ใช้อำนาจที่มีในการคุกคามผู้ที่เห็นต่าง
ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง

นี่เป็นระดับอดีตเอกอัครราชทูตนะครับ
คือพูดง่ายคือเป็นอดีตตัวแทนรัฐบาลไทย
แต่เพียงเพราะว่าเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์

ก็ส่งสันติบาลไปตามซะงั้นครับท่านประธาน
เขาพูดถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ย
คำถามคือ ถ้าเขาพูดผิด

นี่คือวิถีทางทางประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องไปเปลี่ยนชื่อครับ
อย่าใช้เลยครับสภาความมั่นคงแห่งชาติ

เพื่อนสสของผมครับคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์

ที่ระบุว่าขออนุมัติติดตามความเคลื่อนไหว สี่สิบห้า เป้าหมาย

ทั้งธนาธรปิยบุตรพนิกาเพิ่มเติมก็มีวิโรจน์ลักษณะอดิศร
ชัยธวัฒน์ตุลาธนไปถึงประชาชน

ไม่ว่าจะเป็นประกรณ์อาลีกุลสมบัติบุญนามอนงเบญจาอาปานรองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์อุณโณ
มีแม้กระทั่งศิโรธคล้ามภัยบูลก็ท่านประธาน

ว่ากองทัพภาคไหนจะติดตามใคร
สไลด์ถัดไปนะครับอย่างน้อยหกคนนี้นะครับท่านประธานครับ
คือตามทั้งโซเชียลมีเดีย ติดตามตัว ติดตามทั้งตำแหน่ง ของโทรศัพท์
และที่มันน่าเกลียดมากที่สุดครับท่านประธาน
กรณีของคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรครับ
เราเห็นถึงการติดตามข้อมูลส่วนตัวทั้งเลขที่บ้านครอบครัว
หรือแม้กระทั่งลูกสาวที่อายุหกขวบในขณะนั้น
ถัดไปครับเห็นชัดว่ามีการใช้ทรัพยากรนะครับลงไปถึงขนาด
ทำผังของ กลุ่มการเคลื่อนไหวนะครับออกมาอย่างเป็นระบบครับท่านประธาน
ว่ามีใครชื่ออะไรบ้างมีใครทำหน้าที่อะไร
ทำราวกับว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาเหล่านี้
จะไปปล้นฆ่าที่ไหนครับจะไปก่อการร้ายที่ไหนครับท่านประธาน
หลักฐานทนโทษขนาดนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เคยรับครับท่านประธานครับ
ในวันนี้ผมและพรรคก้าวไกลมีหลักฐานที่มัดแน่นยิ่งขึ้น
ไม่ใช่แค่การส่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงไปติดตามตัว
แต่พลเอกประยุทธ์ทุ่มทุนมากครับคือล่าสุดเนี่ยตามเข้าไปอยู่ถึงในบ้านครับ
ในห้องนอนในห้องน้ำ ตามเข้าไปอยู่ที่ทำงาน ห้องประชุม
ไปหมดครับติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะล่าสุดนี้
ทุ่มทุนใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดแพงที่สุด
ที่ถือว่าเป็นอาวุธสงครามทางไซเบอร์ที่ทรงอานุภาพและร้ายกาจที่สุดในโลกในขณะนี้
และอย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดนั้นคือใช้เงินภาษีของประชาชน
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม

ออกมาร่วมกันเปิดเผยหลักฐานครับที่แสดงให้เห็นถึง
โจมตีสอดแนมประชาชนจำนวนอย่างน้อย สามสิบ คน
มีใครบ้างโดนสอดแนมอย่างไรกี่ครั้งนะครับ
มีการเปิดเผยออกมาหมดซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่ง
แต่ผมยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับว่า นี่เป็นการกระทำผิดกฎหมาย
ทั้ง สามสิบ คนนี้นะครับไม่ได้อยู่ในข่ายที่รัฐบาลนั้นจะมีอำนาจใดๆ
ที่จะไปสอดแนม ไปโจมตีเขาด้วยอาวุธไซเบอร์
นี่คือการกระทำที่ละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคลของพวกเขาอย่างชัดเจนครับท่านประธานครับ
แล้วก็นอกเหนือจาก สามสิบ รายชื่อนะครับที่ไอลอว์ที่ออกมาเปิดเผยแล้ว
เดี๋ยววันนี้ผมจะ
เปิดเผยต่อท่านประธานและพี่น้องประชาชนอีกห้ารายชื่อ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจงใจคุกคามผู้ที่เห็นต่างอย่าง

ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสามหน่วยงานที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ
เพราะว่าพวกท่านนะครับที่มีความกล้าหาญและก็ทุ่มเทในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ทำให้ผมและพรรคก้าวไกลสามารถที่จะนำหลักฐานข้อมูลเหล่านี้
มาเปิดเผยในสภา มาพูดในสภามาบันทึกในสภา
และนี่คือภัยร้ายจากรัฐบาลนี้ที่คุกคามประชาชนประชาชนคนไทยทุกคนครับ
ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อ ดังนั้นนะครับ ท่านประธานครับ
พี่น้องประชาชนครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ ฟังข้อมูล
ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ แล้วเราจะทำอย่างไร
เมื่อรัฐกลายเป็นอาชญากรไซเบอร์และโจมตีประชาชนซะเอง
ท่านประธานครับอาวุธไซเบอร์นะครับย้ำอีกครั้งคือ
ที่เขาจะเข้าไปล้วงข้อมูลในอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับหรือแม้แต่คอมพิวเตอร์
ที่จะขายให้กับรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐบาลเท่านั้นเอกชนเขาไม่ขายให้
ยืนยันครับว่าเป็นอาวุธสงครามเพราะ การจะขายได้เนี่ย
จะต้องได้รับการอนุมัติจากกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเสียก่อน
ที่เขาผลิตออกมาเขามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ ใช้ในการเฝ้าติดตาม
ก่อการร้ายเพื่อทลายเครือข่ายค้ามนุษย์เครือข่ายค้ายาเสพติด
ตลอดจนอาชญากรรมต่างๆที่เป็นภัยต่อรัฐ
แล้วถามว่ามันทำงานยังไงครับท่านประธาน ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับท่านประธานครับ
สมมุติว่าวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์ บอกกับท่านประธานครับว่า
ขอมือถือท่านประธานหน่อย พร้อมกับ password สักชั่วโมงสองชั่วโมง
ท่านประธานจะให้ไหมฮะ ผมเชื่อว่า ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับ
คงไม่มีใครจะยอมให้มือถือพร้อมพาสเวิร์ดแก่ใคร
โดยเฉพาะกับพลเอกประยุทธ์เพราะอะไรครับเพราะทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือ
หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราทั้งหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นตารางนัดหมายอีเมลรูปถ่ายประวัติการสนทนาในแชทไลน์
ในโซเชียลมีเดียต่างเบอร์โทรศัพท์
เรียกว่าถ้าเอามือถือเราไปดูเนี่ย
รู้หมดครับประธานว่าเราเคย search อินเทอร์เน็ตค้นหาอะไรบ้าง
หรือแม้กระทั่งข้อมูลทางการเงินการลงทุนครับ
ถ้าใครใช้แอปพลิเคชันที่เป็น iBanking
เพราะฉะนั้นพูดง่ายคือแทบจะรู้การดำเนินชีวิตของเรา
รู้ไลฟ์สไตล์ของเราทั้งหมดครับ
แต่ท่านประธานครับ เจ้าเพกาซัสเนี่ยนะครับมันทำได้มากกว่าแค่ท่านประธาน
ยื่นมือถือพร้อมรหัสให้กับพลเอกประยุทธ์ครับ
ผลเอกประยุทธ์ดูได้ทุกอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว
โดยที่มือถือยังอยู่กับเรายังอยู่ในกระเป๋าเราอยู่

นอกจากนั้นนะครับยังสามารถดักฟังโทรศัพท์

ประวัติการโทรเข้าโทรออกไม่ใช่แค่เพียงใน ในมือถือเนี่ย
เราเห็นโทรเข้าโทรออกเนี่ยอย่างน้อยก็ย้อนหลังไปสัก สองสาม วัน

แต่พลเอกประยุทธ์ดูได้หมดครับว่าเครื่องนี้เคยโทรไปหาใครบ้างรับสายใครบ้าง
รวมถึงการส่งข้อความก็ดูได้หมด

ทำได้แม้กระทั่งสั่งเปิดปิดกล้องครับท่านประธาน
เพื่อถ่ายรูปถ่ายวีดีโอของเราได้
ทำได้แม้กระทั่ง สั่งเปิดปิดไมค์เพื่อบันทึกบทสนทนา

ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับตามสไลด์นะครับรูปซ้ายสุดครับ
ผมยกตัวอย่างนี้ครับว่าสมมุติครับว่า ท่านประธานเกิดจะใช้
ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนนะฮะท่านประธานอาจจะใช้โทรศัพท์
อะไรล่ะโทรศัพท์อาม่าอากงอะนะฮะโทรได้อย่างเดียว
อย่าคิดว่ารอดนะท่านประธานครับไม่รอดครับ
เพราะว่าถ้าเจาะท่านประธานไม่ได้
สิ่งที่พลเอกยุทธจะทำคือเจาะไปที่ผู้ช่วยของท่านประธานครับ
เพราะรู้ว่าอยู่ด้วยกันนะฮะก็จะสามารถล้วงข้อมูล
เปิดไมโครโฟนดักฟังได้
ถัดมาภาพตรงกลางครับ อาจจะ ไม่อาจจะไม่ได้เจาะผู้ช่วยท่านประธานอย่างเดียวครับ
แต่มาเจาะพี่จานครับรู้ว่าพี่จานเนี่ยต้องมีนัดกับคุยกับท่านประธาน
อยู่เป็นประจำบ่อยๆอาจจะคุยเรื่องที่พลเอกประยุทธ์อยากรู้
พอเจาะโทรศัพท์พิจารณ์เข้ามาเสร็จดูตารางนัดหมายเลยครับ
เจ้าพิจารเนี่ยมันมีนัด กับท่านประธานวันพุธหน้าบ่ายสาม
พอถึงเวลานัดหมายก็เข้ามาเปิดกล้องเข้ามาเปิดไมโครโฟน
แล้วก็ได้ยินทุกอย่างที่เราประชุมกัน
แต่เกิดว่าถ้าผมเกิด ตอนประชุมกับท่านประธาน
ผมก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดสัญญาณมือถือ
ท่านประธานว่ารอดไหมฮะ ก็ไม่รอดนะครับ
ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามาก่อนหน้านั้นสักพักหนึ่งฮะ สักสักสิบนาที
และเข้ามาเปิดกล้องเปิดไมโครโฟนทิ้งไว้
แม้ผมจะเปิด airplane mode นั่งประชุมกับท่านประธาน

เมื่อผมประชุมเสร็จกลับมาเปิดสัญญาณโทรศัพท์ใหม่
ข้อมูลทั้งหมดที่บันทึกไว้พลเอกณัฐวุฒิก็จะสามารถ
พลเอกประยุทธ์ก็จะสามารถดึงข้อมูลเหล่านั้น

เพราะฉะนั้นท่านประธานครับเรียกได้ว่า
แม้จะใช้ Airplane Mode ก็ไม่มีประโยชน์

ผมเอามาให้ดูครับหน้าจอนี้จะแสดงให้เห็นนะครับว่า

เป็นตารางที่จะสามารถให้เราเห็นตารางนัดหมายนะครับ
การแสดงผลเห็นตารางนัดหมายได้ว่าเรานัดหมายอย่างไร
ไปครับ อันนี้เป็นตารางที่จะไว้ดู
ประวัติการโทรเข้าโทรออกรวมถึงฟังบทสนทนา
ย้อนหลัง ว่าเราคุยกับใครนะครับ
ถัดไปครับ อันนี้ดูการเดินทางครับ

ดูแบบเรียลไทม์ก็ได้ดูแบบย้อนหลังก็ได้
นอกจากนั้นนะครับยังมีระบบเตือนภัยครับ

คือกำหนดอาณาเขตได้
ยกตัวอย่างอาจจะกำหนดสภาแห่งนี้นะครับ
สัปยสภาสถานเป็นฮอตโซน
เมื่อไหร่ที่พิจารณ์เดินทางเข้ามาในฮอตโซน
ระบบจะ alert กลับไปที่พลเอกประยุทธ์ครับ
เพื่อเตรียมเข้ามาเปิดกล้องเปิดไมค์ดักฟัง
ว่าคุยอะไรและคุยกับใครในเรื่องที่เขาต้องการจะรู้
หรือจะเป็นการเตือนภัยแบบเวลาที่ เป้าหมายสองคนมาเจอกัน
อาจจะผมเมื่อผมไปหาท่านประธาน
ระบบพบแล้วครับว่าผมกับผู้ช่วยท่านประธานเจอกันฮะ
โทรศัพท์สองเบอร์นี้เจอกันปุ๊บระบบก็เตือนกลับไปครับ
พลเอกประยุทธ์ก็เข้ามาดูได้อีกหรือจะเป็นการตั้งหมายเลขครับ
ด้วยหมายเลขว่าเมื่อไหร่มีเบอร์นี้โทรเข้ามานะฮะ
ก็จะเตือนได้และสุดท้ายคือเป็น keyword ครับ
ใครส่งข้อความอะไรลักษณะนี้ก็จะเตือนไปที่พลเอกประยุทธ์ทันที
นี่คือระบบเตือนภัยแล้วก็ย้ำว่านี่เฉพาะเวอร์ชั่น สองพันสิบห้า นะครับ
ถ้าเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันอาจจะทำได้มากกว่านี้
ทีนี้ทั้งหมดที่เล่ามาครับท่านประธานครับ
ไปต่างประเทศรอดไหมไม่รอดนะครับ
ไม่ว่าท่านประธานจะไปที่ไหนในมุมโลก
ตราบใดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์
ไม่รอดครับพลเอกประยุทธ์ตามไปสอดแนมได้หมดครับ
อาวุธสงครามที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก
ข้อมูลข่าวสารข่าวกรองต่างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ในการกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธี
ที่มีอยู่ในโลกมีอยู่สี่ประการครับท่านประธาน
ประการที่หนึ่งครับ ป้องกันไม่ได้
มันยังพอป้องกันได้เพราะว่ามันอาศัยความผิดพลาดของผู้ใช้นะครับ

และถ้าเราพลาดไปกดไปคลิก

ไม่รู้ตัวจนกว่าจะเอาไปตรวจครับท่านประธาน

ดังนั้นเนี่ยการตรวจสอบไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ในกรณีของประเทศไทยรอบนี้ที่เราตรวจพบนะครับ
คือเราจะต้องเอาตัวข้อมูลนะครับที่ได้จากโทรศัพท์เนี่ย

ประการที่สามนะครับฝังอยู่ตลอดไปครับ
หรือเราจะเปลี่ยนทั้งเครื่องแล้วก็เปลี่ยนทั้งเบอร์พร้อมกัน
ประการที่สี่ครับเปลี่ยนเบอร์ก็ไม่จบครับท่านประธาน
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พลเอกประยุทธ์รู้เบอร์ใหม่ของเรา
ก็จะกลับมาโจมตีได้อีกครั้ง

ท่านประธานจะบอกว่าเฮ้ยพิจารณ์มาเล่านิยายสายลับอะไรเนี่ย
ทุกอย่างมันฟังดูเกินจริงเหลือเกิน
เพื่อให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนนะครับได้รู้ ว่า
เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในระดับโลกอย่างไร
เป็นเรื่องจริงที่ทั่วโลกให้ความสนใจ
แล้วก็ หลายๆสื่อมวลชนระดับโลกนะครับหลายๆหน่วยงานระดับสากล
ก็มีการออกรายงานมีการศึกษานะครับแล้วก็ตรวจสอบมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วครับ
อันนี้เพิ่งสดร้อนครับเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ก็เคยทำรายงานสืบสวนสอบสวนข้อที่จริงในเรื่องนี้
เกือบสิบฉบับนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นมา
เดี๋ยวผมจะไล่เลียงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในต่างประเทศให้ฟังครับ
ในการที่จะคิดวิธีการที่จะตรวจค้นนะครับสแกนเรียกว่าสแกนอินเทอร์เน็ตทั่วโลก
พี่น้องประชาชนที่สนใจสามารถสแกนเข้าไปอ่านได้
ซึ่งในรายงานนี้นะครับถ้าใครเข้าไปอ่านเนี่ย
โดยจะตั้งชื่อนะครับตามแม่น้ำชื่อแม่น้ำหรือว่าชื่อสัตว์ประจำชาติ
ส่วนประเทศไทยชื่ออะไรดีฮะ ชื่อช้างครับท่านประธาน
ผมก็ไม่รู้ว่าช้างนี้จะไปตรงกับช้างชื่อเล่นท่านรัฐมนตรีช่วยหรือเปล่านะฮะ
มันโด่งดังนะครับไปทั่วโลกและเป็นที่สนใจนะครับ
มันเริ่มต้นที่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีการ
ขออภัยครับเป็นการรายงานข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แต่ว่าย้อนหลังไปกว่านั้นนะครับก็คือมีการปล่อยเอกสารหลุดนะครับ
ร่วมกับสำนักข่าวจากสิบหกสำนักจากสิบประเทศนะครับ
แล้วก็สื่อมวลชนอีกแปดสิบชีวิตก็ร่วมมือกันครับ
แล้วก็ต้องเรียนว่ากลุ่มสื่อมวลชนนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
เพราะว่าเพิ่งจะได้รับรางวัลสาขาสื่อมวลชนจากรัฐสภาแห่งสหภาพยุโรป
จากรายงานความร่วมมือในครั้งนั้นจึงนำไปสู่นะครับการเปิดโปงว่ารัฐบาลในหลายประเทศ
นักสิทธิมนุษยชนผู้เห็นต่างกับรัฐบาล
เขาถือเป็นนักหนังสือพิมพ์นะครับที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลซาอุอย่างเปิดเผย
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา
เมื่อวันที่สองตุลาคมปีหกหนึ่งครับคาช็อกกี้หายสาบสูญไปครับ
หลังจากที่เข้าไปทำธุระที่สถานกงสุลซาอุในประเทศตุรกี
เราไม่มีทาง รู้ได้เลยครับท่านประธาน
ว่าเป็นผู้นำของรัฐบาลซาอุหรือเปล่าที่สั่งอุ้มฆ่าคาชอกกี้
เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าเป็นอดีตสายลับของซาอุหรือไม่ ที่ลงมือสังหาร
แต่ที่เรารู้แน่ๆครับ คือโทรศัพท์ของคนใกล้ชิดคาชักกี้อย่างน้อยสองคน
ซึ่งเป็นอาวุธสงครามที่รัฐบาลซาอุก็ซื้อเอาไว้
โจมตีทั้งก่อนและหลังการถูกสังหาร
ยังมีกรณีครับของประเทศโปแลนด์ครับท่านประธานครับ
จนกลายเป็นข่าวครับแล้วก็สุดท้ายรองนายกฝ่ายความมั่นคงก็ออกมายอมรับด้วยตัวเองครับว่า
นอกจากโปแลนด์นะครับสสซีกรัฐบาลของประเทศฮังการีนะครับท่านประธานครับ
พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเอ่ยถึงยกตัวอย่าง บุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ

ครับ สุดท้ายแล้วครับท่านประธานครับนิดเดียวครับว่า

จากการที่บุคคลสำคัญสำคัญทั่วโลกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงในสหภาพยุโรปเนี่ย
ทำให้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
รัฐสภาแห่งสหภาพยุโรปเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อันนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันแน่นอนครับว่า
ทีนี้ ถามว่าแล้วบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ของโลก

ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการของศาลอยู่นะครับ
ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ คือสามารถโจมตีโดยที่ผู้ใช้โทรศัพท์นั้นไม่รู้ตัวนะครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วรัฐบาลสหรัฐทำอะไรครับ
ในช่วงพฤศจิกายนหกสี่ครับรัฐบาลสหรัฐ ก็ออกมาขึ้นประกาศขึ้น
แล้วก็ผมก็ยืนยันนะครับว่านี่ไม่ใช่เหตุผลนะครับที่ พี่น้องประชาชนบางส่วนอาจอาจจะสนับสนุนรัฐบาลนี้แล้วก็จะบอกว่า

พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ผิดอะไรใครๆก็ทำผมคิดว่าเหตุผลนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
ต้องยืนยันครับว่าการโจมตีสอดแนมประชาชนที่เห็นต่างแบบนี้อย่างไรก็เป็นการละเมิด สิทธิมนุษยชนแล้วก็ สิทธิส่วนบุคคล
ถ้าเป็นสิ่งที่สากลโลกยอมรับไม่ได้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
ห้า ประเทศที่เขายกเลิกไปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่อาจจะมีประวัตินะฮะ
แต่สำหรับอย่างประเทศไทยนะครับ ที่มีผู้นำประเทศที่มาจากการรัฐประหาร
มีผู้นำประเทศที่มีประวัติในการละเมิดสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอด
รัฐบาลอิสราเอลเขาไม่ขายให้แล้วครับ
แต่แม้ว่าจะไม่มีคำสั่งขายให้กับรัฐบาลไทยนั่นก็ไม่ได้แปลว่า
เพียงแต่ว่าอาจจะอัปเกรดเวอร์ชันไม่ได้ซื้อใหม่ไม่ได้
แต่ว่าก็อาจจะไม่เหนือความสามารถของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ที่จะไปต่อรองไปขอร้องให้เขาขายใหม่
เพราะว่าก็ปรากฏว่ามีรัฐบาลบางประเทศนะครับที่เป็นข่าวว่าแม้จะถูกยกเลิกไปแล้ว

ท่านประธานครับที่ผมไล่เลียงมานะครับทั้งหมดเราจะเห็นแล้วนะครับว่า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นมีพฤติกรรมในการคุกคามประชาชนอย่างไร
และก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับโลกเป็นอย่างไร
ในรายงานฉบับนี้นะครับก็มีการระบุครับว่า
คือช่วงใกล้เคียงกับการทำรัฐประหารนี่แหละครับ
แล้ววันที่ครับยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า เรียกว่า ไม่กี่วันหลังการทำรัฐประหาร
เพื่อไปอ่านรายงานฉบับเต็มนี้ได้ครับ
นอกจากนั้นครับท่านประธานครับยังมีหลักฐานนะครับปรากฏว่า

โดยซื้อตั้งแต่ปลายประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ปลายสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต่อเนื่องมาปีห้าเจ็ดครับ
ก็คือดักฟังโทรศัพท์ได้นะครับ

แล้วก็ปรากฏเป็นข่าวในประเทศไทยนะครับช่วงช่วงปีห้าแปดนะครับ
ซึ่งก็น่าจะหมายถึงกรมราชทัณฑ์นะครับ
ซื้อในปีห้าหก ใช้งบประมาณเป็นคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท
ซื้อประมาณใช้งบประมาณประมาณ สิบสี่จุดสี่ ล้านบาท แต่ท่านประธานครับผมเชื่อว่าความพยายามในการจัดหาสปายแวร์ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นน่าจะเป็นไปเพื่อความมั่นคงของประเทศจริงๆครับ
ผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะใช้อาวุธไซเบอร์แบบนี้
เพื่อสอดแนมเพื่อโจมตีประชาชน
แต่หลังการรัฐประหารยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์
ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทิศทางการใช้สปายแวร์เนี้ย มันจะเปลี่ยนไป
และพุ่งเป้ามาที่ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจทำรัฐประหาร
หลักฐานอีกชิ้นครับที่ยืนยันว่า ไทยมี
ที่ชื่อ อาร์ ซี เอส จาก Hacking Team นั่นคือรายงานของ Citizen Lab นะครับที่ออกเมื่อกุมภาพันธ์ปี ห้าเจ็ด
พบว่ามี ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกครับ ที่ใช้สปายแวร์ตัวนี้และแน่นอนครับ
มีไทยอยู่ในนั้น แล้วก็ร่องรอยที่ใช้ก็คือตั้งแต่ตุลาคม ห้าหก

สปายแวร์ตัวที่สองนะครับ นอกจากซื้อ อาร์ ซี เอส ของ Hacking Team แล้ว
สปายแวร์ตัวที่สองคือตัว Serco ครับท่านประธาน
โดยในเดือนธันวาคมปี หกสาม นะครับ Citizen Lab ได้ออกมาเปิดเผยรายงาน
ที่เกี่ยวข้องกับสปายแวร์ตัวนี้ ใช้อยู่ใน ยี่สิบห้า ประเทศ
แล้วก็มีประเทศไทยอยู่ด้วย สปายแวร์เซอร์เคิลเนี่ยนะครับ
ก็มาจากบริษัทเดียวกันกับ Pegasus นี่แหละครับ
คือบริษัท เอ็น เอส โอ แต่ที่แตกต่างกันก็คือว่ามันไม่ได้โจมตีโดยตรงไปที่โทรศัพท์
ตัว Circle นั้นจะโจมตีที่เครือข่ายนะครับของโทรศัพท์
เพื่อเข้าไปดักฟัง เข้าไปดักจับข้อมูลทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็เข้าไปค้นหาตำแหน่งของมือถือ
แล้วก็พบว่า สามหน่วยงานที่ว่าหน่วยงานแรกครับ
กรมนนะครับใช้ตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคม ห้าเก้า
หน่วยงานนี้นะครับก็สองหน่วยงานทหารแล้วก็หนึ่งหน่วยงานตำรวจ
ทีนี้พอเราพอผมเข้าไปเช็คในกรมบัญชีกลางครับท่านประธาน
พอเรารู้ชื่อหน่วยงานมันก็พอจะตรวจสอบได้ง่ายขึ้น
พอตรวจสอบไปก็เจอครับท่านประธานครับปรากฏว่า
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะครับ
ระบุไว้ชัดเจนครับว่าเป็นเก้าโครงการครับระบุว่าเป็นการจ้างบำรุงรักษา
งบประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาทระหว่างปี ห้าแปด ถึงปี หกสาม
มีปรากฏนะครับชื่อผู้รับจ้างชัดเจนครับท่านประธาน
แต่ที่มันตลกก็คือว่าโครงการทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นโครงการที่จ้างบำรุงรักษายังไม่มีโครงการจัดหา
ผมก็พยายามค้นหาเพิ่มเติมครับประธาน
ก็ปรากฏว่าก็ไปเจออีกสิบโครงการครับ
ที่มันมีทั้งการจ้างบำรุงรักษาด้วยมีทั้งการซื้อระบบด้วย
แต่เขียนชัดเจนครับคือชุดค้นหาตำแหน่งโทรศัพท์มือถือ
โครงการมูลค่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านบาท
ดังนั้นนะครับจากข้อมูลที่ปรากฏนะครับโครงการทั้งหมดนี้
ทั้งการจัดซื้อตัวระบบทั้งซ่อมบำรุงเพิ่มประสิทธิภาพ
เท่าที่หาได้นะครับท่านประธานครับ
ใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณสามร้อยล้านบาท
ทีนี้ผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ผมไม่ได้มีปัญหานะครับ
แต่ปัญหามันคือท่านใช้อย่างไร ท่านใช้ถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่า
หากตำรวจใช้เพื่อติดตามผู้ค้ายาเสพติดอันนี้เป็นเรื่องที่เรายอมรับได้
แต่ท่านประธานครับ ภายใต้นายกที่ชื่อ ประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
จะไม่หันเข้าหาประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูท่านประธานว่าพลเอกประยุทธ์เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ต่อเรื่องนี้อย่างไรเปิดคลิปได้เลยครับ

เลย จะไปเล่นนักจะไปเล่นงานนักข่าวไม่ได้เลย แต่วิกิลีกส์มีการระบุว่าตั้งแต่สมัยท่านเป็นผบตรเรื่อยมา ไม่รู้ผมไม่ได้
ทำเนี่ย ผมไม่รู้จักวิกิลีกสักคนนะ ผมทำไมต้องไปท

เธอไปติดต่อสีไหนบ้างยังไม่รู้เลย
ไม่อยากรู้ว่าทุกสีเอาให้มันดีเถอะ

หลักฐานที่ศูนย์วิจัยในต่างประเทศเขาก็รายงานออกมาแบบนี้
แต่พลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธโกหก

คือถ้าเราจะต้องมีสปายแวร์แบบนี้

อธิบายบอกใครทุกคนก็เข้าใจ

เพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้มันผิดวัตถุประสงค์
ท่านประธานเอาสปายแวร์เหล่านี้มาเล่นงาน
ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร

ตอนนั้นที่เขาตามตัวเรียกเข้าค่าย

ก็ใช้สปายแวร์เหล่านี้ท่านประธานครับ

ไงครับเพราะพูดตรงๆเนี่ยมันเข้าใจกันได้

นี่คือท่าไม้ตายท่าคลาสสิก
ของเผด็จการทั่วโลกครับท่านประธาน

ถ้ารับก็จะรับครึ่งหนึ่งครับท่านประธาน

คุณสรันทิมสุวรรณ

สปายแวร์ที่เข้าไป

เข้าไปสิงอยู่ในตัวเครื่องมือถือนะ
แล้วก็จะรู้รู้เหมือนดูหน้าจอ
การพูดการคุยการส่งข้อความทั้งหมดเนี่ย

นะครับ เราเคยศึกษาอยู่นะฮะ
แต่ว่าทางทางกระทรวงดิจิทัลไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้นะ

ความมั่นคงหรือด้านยาเสพติดนะครับ
ท่านต้องไปจับท่านต้องไปจับคนร้ายนะยาเสพติดอะท่านก็ต้องดักฟังว่าเขาจะส่งยาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมเข้าใจว่ามีมีการใช้ลักษณะแบบนี้แต่แต่มันเป็น limit มาก
มันต้องเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับคดีพิเศษคดีสำคัญนะนะ
ที่ต้องดักฟังผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยผมก็ได้ยินว่ามี
แต่ก็ไม่ใช่หน่วยงานที่ผมดูนะแต่ผมมันมีอำนาจแบบนั้นที่ทำได้
แต่ว่าในในในอำนาจของรัฐบาลเนี่ยตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับที่ผมมีเนี่ย
นี่ครับท่านประธาน พอหลักฐานนะครับเริ่มเปิดออกมาสู่สังคม
ก็รับครับแต่รับครึ่งหนึ่งรับว่ามีแต่ไม่ได้ใช้ผิด
ใช้ตามกฎหมาย ท่านประธานครับถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมอีก
ว่าผิดกฎหมาย เดี๋ยวก็จะใช้ท่าไม้ตายท่าที่สามครับ
คือโบ้ยไปที่หน่วยงานราชการครับ แก้ตัวว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
แล้วก็ตั้งกรรมธิการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
ตั้งแล้วก็ทิ้งแล้วก็ตั้งใหม่ คุ้นๆไหมฮะ
แต่ถ้าไม้ตายสุดท้ายครับท่านประธาน
ซึ่งเป็นท่าไม้ตายเฉพาะตัวของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ผมคิดว่าเผด็จการคนอื่นในโลกนี้คงไม่ใช้
ถ้าไม้ตายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะลุกขึ้นมา
ตอบคำถามผมวันนี้ถ้าลุกนะฮะก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ก็อาจจะบอกว่าคนที่ถูกโจมตีเนี่ยสอดแนมเนี่ยเป็นภัยกับความมั่นคง

เมื่อเช้าตอนที่สสอำมาตย์อภิปรายครับ
ป้ายสีว่าคนเหล่านี้ก้าวล่วงสถาบัน

นี่คือผลงานตลอดแปดปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์
ไม่เคยหยุดพฤติกรรมเอาสถาบันมาเป็นเกราะป้องกันตัว

เพื่อให้ตนเองอยู่ในอำนาจได้นานที่สุด
สิ่งที่สสอมรัฐอภิปรายไป
มันคือการทุจริตในกองทัพแบบชัดเจนเห็นเห็น

บ้านพักรับรองของทหารเรือก็ไม่ตอบ
ทุจริตล็อกสเปคผู้รับเหมาชัดเจน
แต่ก็โบ้ยบายเบียง กลบเกลือน
โดยการเอาสถาบันมาเป็นเกราะกันบัง
ท่านประธานครับ นี่แหละครับท่าไม้ตายของพลเอกประยุทธ์
คือจนมุมเมื่อไหร่จำนวนด้วยหลักฐานเมื่อไหร่

ผมขอสรุปนะครับเบื้องต้นที่พูดถึง

ที่ใช้ในประเทศไทยนะครับก็ เริ่มต้นนะครับ
วิกฤตหลีกด้วยนะครับว่ากรมราชธรรมเนี่ย

หลังหลังจากนั้นก็มีเกินเกิดรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด นะครับ
ผมเชื่อว่าเป็นจุดเปลี่ยนครับ
เป็นจุดเปลี่ยนของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
จะใช้สปายแวร์ที่สอดแนมประชาชน
ผมย้ำนะครับว่าประชาชนเนี่ย
เขาไม่เห็นด้วยกับคณะรัฐประหารนะครับ
ทั้งคณะนะครับ ไม่เอาแบบเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นถึงประธานคณะที่ปรึกษาหัวหน้าคอสชมาบอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ทำรัฐประหาร

ให้อีก ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ประวัติศาสตร์ก็จะบันทึกครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์พลเอกอนุพงศ์
คือสามเสาหลักในการก่อรัฐประหาร

ในกันยายนห้าเจ็ดครับ

เมื่อสักครู่ผมได้เปิดเผยไปแล้วนะครับ

ที่ตกเป็นเป้าหมายทั่วโลก
ช่วงประมาณปลายเดือน หกสี่ ซึ่ง

แล้วก็เอาข้อมูลโทรศัพท์ส่งไปให้

ว่าตกลงแล้วเนี่ย

มีประชาชนที่ถูกโจมตีทั้งหมด สามสิบ คน

ในการตรวจสอบร่องรอยการถูกโจมตี

ดังนั้นเนี่ยสามสิบคนทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ
ยังมีกรณีที่มีบางท่านที่แม้ว่าจะได้รับอีเมลแจ้งเตือน

ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้

เรามาดูกันครับว่า

เหยื่อแต่ละคนเนี่ยถูกโจมตีกี่ครั้ง

ถ้าเราดูในแนวตั้งนะครับ

ส่วนแนวนอนจะเป็นรายคนนะฮะ
ตรงแนวนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไหนมี

โจมตีรัวครับท่านประธาน

โดนโจมตีหนักที่สุดนะครับคือช่วงเดือนมิถุนายน
เดือนสิงหาคมและก็เดือนกันยายนปีหกสี่
ของการชุมนุมเมื่อปีที่แล้ว
คนที่โดนโจมตีมากที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ
ก็คือคุณนิรพรอ่อนขาว

รัฐบาลเนี่ยน่าจะโจมตีด้วยสามวัตถุประสงค์ครับ
ข้อที่หนึ่งครับคือเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต
ข้อที่สองคือเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการชุมนุม
และข้อที่สามเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ให้การช่วยเหลือทางการเงิน
และทรัพยากรต่าง

วิเคราะห์แบบนี้ครับท่านประธาน ถ้าจำมันได้ครับ
คุณอานนท์ยังอยู่ในเรือนจำนะครับ
ซึ่งโพสต์นั้นเนี่ยเป็นการแฉเหตุการณ์ในเรือนจำที่
มีความพยายามนะครับในการนำตัวคุณไผ่จตุภักดิ์คุณไม้พานุพงศ์นะครับและคุณอานนท์เนี่ย
ออกจากแดนขังในยามวิการ
จนสุดท้ายนะครับกรมราชธรรมเนี่ยต้องออกมาแก้ตัวครับ
เที่ยงคืนครับมันสอดพิรุษชัดๆครับท่านประธานครับ
พอมีโพสต์แบบนี้ออกมาก็ร้อนไปถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยฮะ
ก็เลยต้องสอดแนมซะหน่อยครับอยากรู้ว่าใคร ถือมือถือของอานนท์นำพาอยู่

เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการชุมนุมอันนี้ผมวิเคราะห์ได้เลยครับ
คือตำรวจเนี่ยเขาถูกขยับหลอกบ่อยครับ
ยังจำกันได้ไหมครับว่าในช่วงที่การชุมนุมพีคเนี่ย
ผู้ชุมนุมเขาจะโพสต์บอกว่าเดี๋ยวจะไปชุมนุมที่นี่
แต่ถึงเวลาก็ไปชุมนุมอีกแห่งหนึ่ง ไปอีกที่หนึ่ง
พลเอกประยุทธ์โดนแกงครับ โดนแกงบ่อยมากจนเสียหน้า
คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งครับท่านประธานครับผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์
ถึงเข้าขั้นตกต่ำมากครับ คือตกต่ำขนาดไหนครับ
มันสามารถใช้งานได้อย่างจำกัดนะฮะเวลาที่เราซื้อมัน
พ่อค้ายาเสพติด ไปสอดแนมอาชญากร
ก็หยุดฮะหยุดสอดแนมอาชญากรเหล่านั้นก่อน
หันกลับมาสอดแนมผู้ชุมนุมเพราะโดนแกงเสียหน้าอดทนทนไม่ไหว
อยากจะรู้เหลือเกินว่าเย็นนี้ประชาชนเขาจะไปชุมนุมที่ไหนกัน
สุดท้ายครับวัตถุประสงค์ที่สามครับก็คือกะว่าจะมาตัดท่อน้ำเลี้ยงครับ
อยากจะหาว่าแหล่งเงินเนี่ยมาจากไหนนะครับ
เมื่อสักครู่ผมเอ่ยชื่อของคุณนริยพรอ่อนขาวนะครับ
ที่ถูกโจมตีมากที่สุดเพราะว่าบัญชีที่รับบริจาคนะครับ
เป็นชื่อของเธอ ก็เลยถูกโจมตีรัวๆเลยครับ
ถึง สิบสี่ ครั้ง ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสี่
ซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้เลยครับว่าการโจมตีแต่ละครั้งนั้นกินระยะเวลากี่นาที
กี่ชั่วโมงหรือกี่วัน แต่ขอโทษนะครับอยากจะเรียนท่านประธาน
ผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์ว่าผมแนะนำนะฮะว่าอย่าเสียเวลาเลยฮะ
แล้วก็มันไม่มีหรอกครับกลุ่มทุนกลุ่มท่อน้ำเลี้ยง
หรือว่าเงินบริจาคที่จะมาทีละเป็นก้อนมากนะฮะ
คือถ้าจำกันได้นะครับ กรณีตอนนั้นที่กลุ่มราษฎรประสงค์
เคยระดมทุนนะครับเพื่อเรียรายเงินเพื่อ ช่วยเหลือในการประกันตัว
คุณเพนกวินแล้วก็คุณอานนท์เนี่ยนะฮะเมื่อเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
รอบนั้นนะครับใช้เวลาเพียงแค่สามชั่วโมงได้เงินบริจาคทะลุสิบล้านบาท
เพราะฉะนั้นยอมรับได้แล้วล่ะครับว่าการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ย
มันไม่มีพรรคการเมืองมันไม่มีกลุ่มการเมืองที่ไป ที่ไปชี้นำที่ไปจูงจมูกครับ
มันคือการเรียกร้องของประชาชนอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นการสนับสนุนของประชาชนด้วยกัน
ถัดมานะครับสีม่วงครับคือกลุ่มนักวิชาการครับอันนี้โดนโจมตีสามคนนะครับ
ท่านนี้มีใครครับรองศาสตราจารย์ดรประจักษ์ก้องกิรติ
รองคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถูกโจมตีสองครั้ง
อาจารย์ประจักษ์นี่สอนวิชาระบบเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์การเมือง
ถูกโจมตีหนึ่งครั้งครับในวันที่ สิบห้า กันยายน
แล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัทที่ทำวิจัยเกี่ยวกับความยั่งยืนทางธุรกิจ
ดูแล้วก็ไม่ได้มีภัยไม่ได้เป็นผู้นำกองกำลังติดอาวุธแต่อย่างใดนะครับ
แต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่าอาจารย์ชลินีนี่ก็เป็น หนึ่งในคนที่ถูก
ท่านสุดท้ายนะครับรองศาสตราจารย์ดรพวงทองพวัคพันธ์นะครับ
เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โจมตีทั้งหมดถึงห้าครั้งครับท่านประธาน
คือกรณีของอาจารย์พวงทองเนี่ยถูกสอดแนมเยอะที่สุด
เฉพาะเดือนมิถุนายนอย่างเดียวนี่โดนไปสามครั้งครับ
คือ ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะอาจารย์ท่านนี้แกทำวิจัยเรื่องกองทัพเยอะมาก
ขอกันดีๆก็ได้นะครับไม่ต้องไปสอดแนมแบบนี้
ท่านประธานครับอาจารย์ทั้งสามท่านนี้นะครับดูอย่างไรก็ไม่ใช่อาชญากรครับ ไปสอดแนมเขาทำไมครับ
มีอยู่อย่างเดียวนะครับ ที่เป็นจุดร่วมของนักวิชาการทั้งสามท่านนี้ครับ
คือทุกท่านเนี่ยเป็นนักวิชาการที่ active มากในการออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี้
วิพากษ์วิจารณ์กันพลเอกประยุทธ์แบบตรงไปตรงมา
สรุปแล้วนี่พลเอกประยุทธ์นี่คือจะรู้แก่อำนาจ
จะสอดแนมทุกคนที่ออกมาวิจารณ์ตัวเองเหรอครับ?
ซึ่งก็มาจากไอลอร์แล้วก็มูลนิธิประสานวัฒนธรรม
ไอลอนี่โดนเยอะเลยครับโดยเฉพาะคุณยิ่งชีพนะครับแห่งไอลอ

สิบ ครั้งในรอบ สิบสอง เดือนครับ
ผมทราบดีครับว่าทุกอย่างที่ไอลอว์เชื่อ ทุกอย่างนะครับที่ไอลอว์ยืนยันเนี่ย
มันอยู่ตรงข้ามกับพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น
ไอลอยึดมั่นในประชาธิปไตยพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างไรใครๆก็รู้
ไม่เคยเชื่อในสิทธิมนุษยชนแต่ท่านประธานครับ คือถึงแม้เราจะเชื่อ ไม่เท่ากัน
หรือเชื่อแตกต่างกันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะที่เราจะเป็นศัตรูกันฮะ
เราควรจะอยู่ร่วมกันได้แล้วก็ไม่ใช่เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์จะเอาเปกาซัสไปโจมตีเขา
สุดท้ายครับรายชื่อที่ยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับก็คือกลุ่มเพื่อนนักการเมืองของผมเอง
ในส่วนสีส้มนี้นะครับ
เบญจาแสงจันทร์ครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ท่านประธานครับเบญจาถือเป็นสส ของพรรคก้าวไกล
ที่ใช้ตำแหน่งของตัวเองในการประกันตัวผู้ชุมนุม
ที่ถูกรัฐดำเนินคดีบ่อยครั้งที่สุด
และจะถูกเพกาซัสโจมตีครั้งแรก
วัน หลังจากที่เธออภิปราย
งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์

เพียงหนึ่งวันหลังจากที่เธออภิปราย
พายชาร์จสามหมื่นล้านอันทรงพลังของเธอ

ประกรณ์อารีกุลครับว่าที่ผู้สมัคร
สสพรรคก้าวไกลนครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง
ถูกโจมตีสองครั้ง เจ็ด กรกฎาคม สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่
ปกรณ์เป็นนักกิจกรรมครับร่วมรณรงค์โหวตโน
ไม่รับรัฐมนูลปีหกศูนย์และเป็นอดีต

ก่อนที่จะมาร่วมงานกับพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล
ชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล
โดนหนึ่งครั้งวันที่ยี่สิบธันวาคมปีหกสาม

ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากสอดแนมเลขาผมนะฮะ
คือบังเอิญเลขาผมเนี่ยเปลี่ยนมือถือครับท่านประธาน
ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโดนไปกี่รอบ
พันธิกาวานิช กรรมการคณะก้าวหน้า

วันติดกัน เจ็ด แล้วก็ แปด กุมภาพันธ์ หกสี่
และ รองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรแสงกนกกุลครับ

เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
สอดแนมมากที่สุดในกลุ่มนี้
คือโดนไปแปดครั้งตั้งแต่สามธันวาคมหกสาม

ท่านประธานดูนะครับในหน้าจอช่วงเวลานะครับ

เป็นไปได้ครับที่มันคือช่วงที่ใกล้เคียงกับการ
อภิปรายสำคัญสำคัญในสภา
อย่างกุมภาพันธ์หกสี่ก็เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
สิงหาคมหกสี่ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจ
นี่คืออะไรฮะคือหวังจะมาล้วงข้อมูลกันล่วงหน้า

จะไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายกับพญาหลักฐาน

ซึ่งถ้าเป็นจริงนี่คือกระบวนการ
การขัดขวางการตรวจสอบการถ่วงดุลตามวิถีทางประชาธิปไตย

แล้วกระโดดไปโจมตีคณะก้าวหน้านี่คืออะไรฮะ
จะไปติดตามการเคลื่อนไหวทางการเมืองท้องถิ่นเหรอครับ

ท่านประธานครับสไลด์ถัดไปนี้เป็นเอกสารยืนยันนะครับ
สำหรับ นักการเมืองห้าท่านนะครับ
ที่ผมได้ พูดชื่อไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ถ้าท่านประธานอยากจะดูอีกสักครู่นะครับจะนำไปให้ท่านประธานดูถึงบัลลังก์นะครับ

หัวหน้าพักผมนี่ยังไงสอสอท่านอื่นนะครับ
โดยไม่โดนอย่างไรก็ต้องเรียนครับว่า หลายหลายท่านนะครับ
ก็เลยตรวจสอบไม่ได้ครับท่านประธานว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโดนไม่โดน
หรืออย่างกรณีของประธานคณะก้าวหน้าครับ
อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อันนั้นก็บังเอิญโทรศัพท์เสียซะก่อนครับท่านประธาน
โทรศัพท์เสียซะก่อนก็เลยไม่ได้เช็คฮะว่าโดนหรือไม่โดนอย่างไร
จากพฤติกรรมนะครับการสอดแนมนักการเมืองฝั่งตรงข้าม
ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่คือการช่วงชิงทางการเมือง
คือการสอดแนมข้อมูลแล้วก็พฤติกรรมการทำงานของพวกเรา
ตั้งใจที่จะทำลาย ขั้วตรงข้ามทางการเมือง
ผมยืนยันอีกครั้งครับท่านประธานต้องย้ำตรงนี้ว่า
โดยต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเสียก่อน
ดังนั้นการที่คนไทยอย่างน้อย สามสิบห้า คนถูกโจมตีด้วยอาวุธไซเบอร์ตัวนี้
ยืนยันได้เลยว่าต้องเป็นฝีมือของรัฐบาล
ต้องเป็นฝีมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนครับ
เพราะไม่มีเหตุผลใดที่รัฐบาลอื่นเขาจะมาโจมตี สามสิบห้า คนที่พูดมา
ไม่มีใครที่เขาจะไปเสียงบประมาณนะครับเพื่อมาสอดแนม สามสิบห้า คนเหล่านี้
และผมยืนยันว่าการค้นพบครั้งนี้นะครับเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
อาจจะถูกโจมตีได้นะครับผมอยากให้ทำตามนี้เลยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าอย่างใดอย่างหนึ่งท่านถูกมีการเตือนขึ้นมา
จะมีรายละเอียด เพื่อให้ท่านสามารถที่จะเอาโทรศัพท์ไปตรวจสอบไปตรวจสอบได้นะครับ
แล้วผมก็ต้องกลับเรียนท่านประธานด้วยนะฮะ
ท่านประธานก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะฮะ
ท่านประธานแล้วก็เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่อาจจะมีการกระด้างกระเดืองต่อพลเอกประยุทธ์นะครับ
ท่านอาจจะโดนนะฮะ
ยุทธการล้มลุงตู่ชูบิ๊กป้อมเนี่ยที่ทำไม่ได้
นี่ก็ดีไม่ดีผู้กองก็โดนสอดแนมด้วยนะครับ

ท่านประธานคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้น
ผลาญเงินภาษีประชาชนกับอาวุธสงครามเปกาซัสตัวนี้
เพื่อความมั่นคงของตัวเองไปเท่าไหร่
ต้องเรียนครับว่าการหาหลักฐานจัดซื้อจัดจ้างภายใต้
รัฐบาลที่มี งบประมาณลับ
หรืองบราชการลับเยอะเหลือเกินเนี่ย

เพราะมันงบมันมีงบลับมีงับกันลับๆเยอะเหลือเกิน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะหน่วยงานด้านความมั่นคง
ที่กำกับดูแลโดยพลเอกประยุทธ์
ทั้งกองทัพ ทั้งกรมน หน่วยข่าวกรองต่างๆตำรวจนะฮะ

สิ่งที่เราเมื่อสักครู่ที่เราเปิดเผยไปนะครับ
เฉพาะหน่วยงานเดียวก็สามร้อยล้านบาท
ผมมีข้อมูลเทียบเคียงจากต่างประเทศครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณ
น้อยที่สุด เจ็ดร้อย ล้าน
ผมเทียบเคียงครับจากรัฐบาลประเทศกาน่าครับท่าน
เขาแนบสัญญาซื้อขายนะครับซึ่งถ้าท่านประธานอยากจะดูนะครับ

งบประมาณนะครับแปดล้านเหรียญสหรัฐ
ถ้าคิดสามสิบหกบาทก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบล้านบาท
รวมแล้วก็ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทตกประมาณวันละล้านครับท่านประธาน

รวมทั้งสิ่งที่กาน่าซื้อเนี่ยนะครับจะสามารถมี ไลเซนส์นะครับ
หรือพูดง่ายก็คือจะโจมตีเป้าหมาย ยี่สิบห้า โทรศัพท์ ยี่สิบห้า เบอร์พร้อมๆกันเนี่ย
ทำได้แค่ ยี่สิบห้า เครื่อง
แล้วก็โจมตีได้แค่ยี่สิบห้าเบอร์

แล้วสำหรับรัฐบาลไทยท่านประธานคิดว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ครับ

ประเทศโปแลนด์นะครับมีการตรวจพบนะครับว่าใช้ครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด
แต่ว่าเราไม่ทราบนะครับว่าใช้เวอร์ชั่นอะไร
แล้วก็จำนวน license เป็นเท่าไหร่
แต่สิ่งที่กรรมาธิการ วุฒิสภาของประเทศโปแลนด์ตรวจสอบ

ประเทศกาน่าอันนี้ชัดเจนว่าซื้อ สองพันสิบห้า แน่นอน
นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นแบบคลิกเดียว ยี่สิบห้า license
ใช้เงินสามร้อยห้าสิบสี่ล้านบาท
ส่วนประเทศไทยที่ค้นพบว่าใช้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ
ยาวมาถึงปัจจุบันและแน่นอนต้องซื้อมากกว่าสองเวอร์ชั่นขึ้นไป

ก็คือต้องเป็นสองเท่าของที่กาน่าซื้อ

นะครับก็ไม่เคยซื้ออะไรที่ถูกกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าขั้นต่ำพันล้านต้องมีครับท่านประธาน
อันนี้ก็ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับเพราะว่า มีสื่อจากต่างประเทศมากมายนะครับ
ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นถึงปัจจุบันเนี่ยเกือบ สามพัน ล้านบาท
ผมมาถึงบทสรุปนะครับท่านประธานครับ

คือตามรัฐมนูลนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสอง
บรรยัติไว้อย่างนี้ครับว่าบุคคล ย่อมมีสิทธิ์ในความเป็นอยู่
ส่วนตัวเกียรติยศชื่อเสียงและครอบครัว
การกระทำอันเป็นการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิ์ของบุคคลตามวรรคหนึ่ง
หรือการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำมิได้
เว้นแต่ โดยอำนาจโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้น
เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ
พูดง่ายๆครับท่านประธาน รัฐธรรมนูญมาตราสามสิบสองเนี่ยได้รับรองสิทธิความเป็นส่วนตัวเอาไว้
การกำจัดสิทธิ์ การจำกัดสิทธิ์ต้องมีกฎหมายอนุญาตให้ทำนะฮะ
และทำเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ
คำว่าทำเท่าที่จำเป็นเนี่ยนะครับคำนี้สำคัญมากๆครับ
มันหมายถึงอะไรครับท่านประธานทำเท่าที่จำเป็น
คือหนึ่ง ทำไปแล้วสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการรักษาความมั่นคงของรัฐได้
จำเป็นต้องทำวิธีนี้เพราะไม่มีวิธีอื่นแล้ว
ทำไปแล้วได้ประโยชน์มากกว่าผลเสียที่ประชาชนจะได้รับ
จะเห็นได้ว่าสิทธิ์ในความเป็นอยู่ส่วนตัวอาจถูกจำกัดได้ครับ

และผมย้ำว่าเป็นการจำกัดไม่ใช่กำจัดนะฮะ

เช่นครับอะไรฮะการเข้าไปค้นในบ้านครับ

กฎหมายที่จะอนุญาตให้ค้น
ต้องมีหมาย ต้องขอหมายสารต้องมีเหตุ ที่ต้องค้น
พอเข้าไปค้นแล้วก็ต้องออกไปครับ

แต่กรณีของสามสิบห้าคนที่ผมได้เรียนมาเนี่ยครับ
มันไม่มีหมายไม่มีกฎหมายไม่มีเหตุ
และที่สำคัญไปติดตามเฝ้าเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เปลี่ยนมือถือประชาชนเป็นเครื่องสอดแนม
เป็นเครื่องมือเครื่องมือติดตามตัว
เครื่องดักฟังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากวันนี้ พลเอกประยุทธ์
หรือพลเอกชัยชาญช้างมงคลจะลุกขึ้นมาตอบผมว่า
หากไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วจะไปกลัวทำไม

ซึ่งคำนี้เป็นคำที่พลเอกประยุทธ์ใช้บ่อยนะครับ
พูดบ่อยมากงั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับท่านประธานครับ
ผมเสนอเรามาทำรายการตามติดชีวิตประวิตรประยุทธ์กันครับ
ลองไปตั้งกล้องสอดแนมพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะครับ
ธรรมเนียบรัฐบาลในห้องประชุมในห้องทำงาน
ตามไปติดที่บ้านในห้องนอนห้องน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ผมมีเหตุด้วยนะครับ เหตุเพราะว่าสองคนนี้เนี่ย
เคยก่อรัฐประหาร เป็นภัยต่อประชาธิปไตย
เป็นภัยต่อประเทศ ต้องเฝ้าระวัง
ต้องไปสอดแนมต้องไปติดตามตัว เอาไหมครับ

ท่านประธานครับผมยืนยันกับท่านประธานครับว่า
คนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายไม่ใช่พ่อค้ายาเสพติด
ไม่ได้ค้ามนุษย์ ไม่ได้ฟอกเงิน ไม่ได้ไปทำอันตรายต่อรัฐ

พวกเขามีเพียงแค่ ปาก และปากกาครับท่านประธาน
มีเพียงแค่ความหวังดี ที่มีต่อชาติบ้านเมือง
มีความมีเพียงแค่ความคิดความอ่านที่อยากเห็นประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้
การแสดงออกของพวกเขาผมยืนยันว่า
ไม่ได้ทำให้รัฐไทยล่มสลาย
แต่สิ่งเดียวครับที่พวกเขามีครับคือความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนี้
ไม่เห็นด้วยกับการดำรงตำแหน่งอยู่ในนายกรัฐมนตรีของคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
ถึงรัฐบาลนี้นะครับจะอ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้ง
แต่หากมีพฤติกรรมสอดแนมประชาชนแบบนี้ด้วยอาวุธสงคราม
ไซเบอร์ที่ทรงอานุภาพแบบนี้ผมยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้ก็เปรียบเหมือน
รัฐบาลเผด็จการเต็มรูปแบบ ถือเป็นรัฐบาลที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของ
ประชาชนอย่างร้ายกาจที่สุด และเป็นรัฐบาลที่คุกคาม การพัฒนาอย่าง

การกระทำนี้นะครับท่านประธานครับ นอกจาก จะมี สร้างความเดือดร้อน
ให้กับพี่น้องประชาชนให้รู้สึก หวาดกลัวต่อการถูกคุกคามแล้ว
ถ้าเราคิดกันดีๆ ผลกระทบของเรื่องนี้มันมันมีผลต่อการ
ไม่ใช่เฉพาะการพัฒนาประชาธิปไตย แต่ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม
ยังไงครับท่านประธาน ผมถามว่า สื่อมวลชนนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน
จะทำหน้าที่ในการสืบสวนเรื่องราวอย่างตรงไปตรงมา
กับผู้ที่มาให้ข่าวได้อย่างไรถ้าเขาถูกสอดแนมตลอดเวลา
นักวิชาการจะมีเสรีภาพทางวิชาการได้อย่างไรครับ
ถ้าต้องหวาดกลัว ว่ารัฐ สอดแนมอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เช่นเดียวกันครับ พวกผม นักการเมืองฝ่ายค้าน
เราจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาได้ยังไงครับ
ถ้าเรารู้ว่าทุกก้าวที่เรากำลังก้าวไป มีคนมาคอยดู

การวางแผนต่อสู้ทางการเมืองครับจะเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์รู้หมดครับ
การวางแผนเลือกตั้งรู้หมดครับ
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำกับพี่น้องประชาชนแบบนี้
ไม่ต่างอะไรกับ อาชญากรสงคราม ที่ใช้อาวุธหันหน้าเข้าสู่ประชาชน
ขบวนการโจมตีสอดแนมประชาชนในครั้งนี้ครับมีเป้าหมายสูงสุดเพียงเป้าหมายเดียวครับท่านประธาน
คือการจัดการกับผู้ที่เห็นต่างกับรัฐบาล
ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประยุทธ์ ไม่ใช่ภัย ที่เป็นที่เป็นไม่ใช่ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติแน่นอน
ภายใต้รัฐบาลนี้พี่น้องประชาชนทุกคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลล้วนสามารถ ตกเป็นเหยื่อจากการคุกคามทุกรูปแบบ
ภัยต่อเรา อาจจะไม่ใช่สปายแวร์ที่ชื่อเพกาซัสครับ แต่สิ่งที่เป็น